วันว่างหรือสงกรานต์ภาคใต้นั้นจะมีการเฉลิมฉลองทั้งสามวันติดต่อกันไปโดยไม่ได้กำหนดว่าวันใดต้องทำอะไร
สิ่งหนึ่งที่ชาวใต้ทำกันหลังจากทำบุญตักบาตรแล้วคือต้องนำมัดรวงข้าวไปทำขวัญข้าวใหญ่
เพื่อนำมาเก็บไว้บนหลอมข้าวเป็นสิริมงคลแก่การทำมาหากินต่อไป
บางวัดจะมีพิธีบังสุกุลบัวที่บรรจุอัฐิเพื่ออุทิศกุศลแก่ญาติที่ล่วงลับ
และใครมีเคราะห์กรรมหรือโรคภัยก็ให้ทำพิธีลอยเคราะห์หรือลอยแพไปให้สิ้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน